คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ใครจะไปคิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้
เด็กไปเล่นอยู่ที่สนามเด็กเล่นค่ะน้องอายุน้อยนะคะเพียงแค่หกขวบเท่านั้นเอง
ปรากฏว่าไปกับกลุ่มเพื่อนไม่คิดอะไรไปเจอกระเป๋าใบหนึ่งค่ะคุณคิง
ก็เปิดดูมันมีเทปพันสายไฟอะไรก็ไม่ได้คิดอะไร
เด็กจะปิดรูดซิปจังหวะนั้นระเบิดตู้ม มันคือระเบิด
แล้วทีนี้นี่กลายเป็นน้องเจ็บสาหัสนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจต้องไปสแกนเลยค่ะไปเอ็กซเรย์หาเลยทั่วทั้งพื้นที่
ตรงบริเวณสนามเด็กเล่นแห่งนี้ว่ามีระเบิดเพิ่มหรือไม่
หลังเกิดเหตุการณ์เด็กชายวัยหกขวบบาดเจ็บเพราะไปถูกสะเก็ดระเบิด
ระเบิดใส่หน้าแล้วน้องบาดเจ็บสาหัสนะคะทั้งดวงตามือขวาเองก็บาดเจ็บ
เลือดนี่กระเซ็นเต็มเลยแล้วระเบิดนั้นอยู่ในกระเป๋าสีขาวใบนี้คุณผู้ชม
สนามเด็กเล่นแห่งนี้อยู่ที่บริเวณท้ายซอยเจ็ดที่เคหะบ้านโพโครงการหนึ่ง
ที่ตำบลสนามจันทร์นะคะอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้อย่างที่บอกค่ะ
น้องเนี่ยที่เป็นคนบาดเจ็บชื่อว่าน้องบิ๊กไบท์นะคะก็ไปเล่นกับเพื่อน
ก่อนจะไปเจอกระเป๋าอยู่บริเวณนั้นก็เปิดออกมาดูจนสุดท้ายกลายเป็นเหตุค่ะ
โดยทางด้านของยายของน้องบิ๊กไบท์เล่าว่าหลานเนี่ยก็ชวนเพื่อนไปเล่นกัน
ไม่คิดหรอกความสงสัยของเด็กกับเด็กมันจะไปรู้อะไรยายบอกก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาดู
ปรากฏว่ากลายเป็นระเบิดแล้วยายบอกว่าน่าจะเป็นระเบิดที่ประดิษฐ์เอง
มาจากกลุ่มวัยรุ่นของกลุ่มนักเรียนช่างหรือเปล่าที่ชอบมามีเรื่องกันอยู่แถวนี้
แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอนะเป็นกลุ่มวัยรุ่นนี้จริงหรือเปล่า
เพราะไอ้กล้องวงจรปิดที่มันมีอยู่แถวนั้นมันเสียอีกต่างหาก
ถามคุณยายว่ายายอาการน้องเป็นไงบ้างยายบอกเมื่อคืนน้องต้องผ่าตัดนะคุณคิง
คุณหมอบอกว่านิ้วกลางข้างขวาต้องตัดออกหนึ่งข้อเพราะว่ากระดูกมันแตกเลย
ไม่สามารถที่จะต่อกลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ
ส่วนดวงตายังโชคดีที่ใช้งานได้ตามปกติแต่ยังมีอาการบวมเพราะถูกแรงอัดของระเบิด
หลังผ่าตัดน้องก็บ่นตลอดว่ายายผมปวดแขน ยายบอกสงสารหลานมากอยากให้ตำรวจติดตามเจ้าของระเบิดมารับผิดชอบค่ะ
เมื่อคืน สภาพก็เลยดูแย่หน่อยแต่ตอนนี้ไปผ่าตัดนิ้วมาแล้วก็ น้องก็ยังเจ็บอยู่บนเจ็บอยู่ค่ะ น้องเข้าไปผ่าตัดตอน

ทางด้านของคุณวีรศักดิ์ระโหฐานเป็นเคหาจัง

จันทร์คุณเอกชัยนะคะลงพื้นที่ไปตรง
จุดบริเวณนั้นก็ไปตรวจสอบแล้วค่ะตรงบริเวณสนามเด็กเล่นที่อยู่ท้ายหมู่บ้าน
ก็ไปเจอนะพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆและไปเจอวัตถุปริศนาพันเทปไฟอีก
แล้วก็มีลักษณะคล้ายระเบิดประดิษฐ์เองอีกหนึ่งลูกใต้ต้นไม้หลังแนวรั้วใกล้กับซุ้มที่จุดเกิดเหตุอะ
มีแผ่นโฟมสีขาววางซ้อนเอาไว้นะคะแล้วก็ยังไปเจอกระเป๋าสะพายสีดำอีกหนึ่งใบ
ก็เป็นปริศนาอีกวางอยู่ตรงบริเวณหลังคาปรากฏว่านี่นี่ใบนี้มีอุปกรณ์การเสพยาเสพติดนะคุณ
ถุงเปล่าแล้วก็บรรจุกัญชาไว้ในนั้นด้วยมีมีดหัวตัดหนึ่งเล่มอยู่ในซอกรั้ว
ทำไมอุปกรณ์เหล่านี้มันมาอยู่บริเวณสนามเด็กเล่นของเด็กอะคุณคิง น่ากลัวมากนะฮะ
เนี่ยทำไมถึงเอามาซ่อนกันไว้แบบนี้ แล้วถ้าเกิดเด็กเจอมีดเด็กไม่รู้เรื่อง
ก็วิ่งเอามาเล่นกันอย่างนี้นะคะอันตรายผู้ใหญ่บอกแบบนี้นะ
บอกว่ามีกลุ่มนักเรียนช่างทั้งในหมู่บ้านนอกหมู่บ้านเอง
ชอบมานั่งเล่นช่วงค่ำถึงดึกดื่นเลยยังไม่รู้นะใครเป็นเจ้าของ
แต่ตอนนี้ประชาสัมพันธ์บอกให้ผู้ปกครองระมัดระวังแล้วยังไม่ให้เด็กมาเล่นแถวนี้ค่ะ
ตรงเนี้ยเด็กมันปกติแล้วมันจะมีเด็กมานั่ง
เด็กเล็กไม่ไม่กี่คนนะครับ เย็นเย็นไม่ค่อยมี แต่ถ้าอยู่นานหน่อยก็จะเป็นพวกเด็ก
มสี่มห้ามหกขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ย วัยรุ่น ส่วนใหญ่วัยรุ่นที่มานั่งตรงนี้มัน วัยรุ่นมาอยู่ตรงนี้
มานั่งรวมกันตรงนี้ส่วนใหญ่จะทำอะไรกันครับ เขาก็นั่งคุยกันนะนั่งคุยกัน
แต่เราก็ไม่เคยเห็นว่าพฤติกรรมเขาเป็นแบบไหน โอ้ทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
เจ้าหน้าที่เองนะคะพร้อมกำลังชุดสืบสวนของสภแสนภูดาษลงไปที่ตรวจสอบนะคะ
มีการเอาสายอะไรต่างมากั้นกั้นเขตเอาไว้เพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียด
เพราะต้องหาวัตถุต้องสงสัยเพิ่มซึ่งคาดว่าน่าจะมีหลงเหลือหรือซุกซ่อนอยู่
ของภูทรจังหวัดฉะเชิงเทราเข้ามาทำการเก็บกู้ระเบิดประดิษฐ์
ที่บอกว่าเพิ่งจะเจออีกหนึ่งลูกนั่นแหละให้เอาไปทำลาย
ส่วนทางด้านของภูมิกับค่ะบอกแบบนี้เดี๋ยวเรื่องของทางคดีสั่งการแล้ว
ต้องลงพื้นที่ค้นหาค่ะว่าใครเนี่ยเป็นเจ้าของกระเป๋าใบดังกล่าว
จนเกิดเรื่องจนรวมไปถึงอาวุธมีดและอุปกรณ์การเสพยาด้วย
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่น
ไม่ค่อยได้มีใครมาใช้แล้วแต่เด็กบางส่วนก็ยังมาวิ่งเล่นอยู่ตรงนี้
ขึ้นชื่อว่าสนามเด็กเล่นนะคุณคิงโน้เด็กเขาก็ยังต้องมาอยู่นะคะ
ตอนนี้เดี๋ยวจะหาเจ้าของสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งระเบิดที่เกิดเหตุกับน้องวัยหกขวบ
น้องบิ๊กไบท์รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่เพิ่งเจอเพิ่มมารับผิดชอบอะค่ะ
สนามเด็กเล่นแห่งนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันครับแต่